เมนูปลาที่ดูแสนธรรมดาที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้ต้องบอกว่าปลาที่นำมาทำนี้ราคาไม่ธรรมดาเลยล่ะครับสนนราคาพันกว่าบาทต่อน้ำหนักปลาหนึ่งกิโลนะครับ รู้แล้วบอกต่อ รู้แล้วบอกต่อ ปลาที่ว่านี้ก็คือ ปลากุเลานั่นเองล่ะครับแม่และต้องมาจากอำเภอตากใบจังหวัด

เป็นของฝากที่คนกินไม่ได้ซื้อคนซื้อไม่ได้กินเรื่องไม่น่าเชื่อแบบนี้
รู้แล้วต้องบอกต่อสิครับ รู้แล้วบอกต่อ รู้แล้วบอกต่อ
กินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยคือ ขนาดคนป่วยคนแก่ป่วยนะ
ข้างบ้านอะไรเนี่ยเขาทอดปลาเลยถามลูกว่าเขาทอดปลาอะไรเลยก็ไปถามว่า
ปลากุเลา จากที่ป่วยไม่ค่อยสบายทานอาหารได้ขึ้นมาก็ขึ้นชื่อมาแต่ตั้งแต่นั้นแหละ
มาดูขั้นตอนการทำปลากุเลาของคนอำเภอตากใบกันหน่อยครับว่าเพราะอะไรถึงมีคนนิยมสั่งจากที่นี่กันเยอะนัก
ค่ะวันนี้เราจะมาดูกระบวนการผลิตของร้านกุเลาทองแม่แป้นตากใบนะคะ
เริ่มจากหลังจากได้
ปลากุลาวมาก็จะล้างทำความสะอาดควักไส้ดึงไส้ออก
จากนั้นเราก็จะขอดเกล็ดนะคะ ทุกส่วนของตัวปลาตั้งแต่หางปลาขี้ปลาตัวปลาทุกส่วนนะคะ
ด้านหน้าด้านหลังตรงท้องปลาเนี่ยจะขูดเกล็ดออกให้หมดนะคะ
แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดอีกครั้ง
จากนั้นนำปลาที่คลุกเกลือแล้วลงหมักในกล่องชั้นล่างโรยด้วยเกลือเพื่อให้เนื้อปลาสัมผัสเกลือทั้งสองด้าน
ปิดฝากล่องให้มิดชิดไม่ให้แมลงวันเข้าไป
จะใช้เวลาหมักเนี่ยแตกต่างกันนะคะ ถ้าปลาไซส์หนึ่งขีดจนถึงห้าขีดเนี่ยอาจจะสักประมาณสองคืน
ถ้าห้าขีดขึ้นไปอาจจะสักประมาณสามคืนค่ะแล้วค่อยเอามาล้างแล้วก็ขึ้นตากค่ะ
ปลากุเลาจะตากและเก็บกันทุกวัน เมื่อแกะออกมาตากในแต่ละวัน กลิ่นปลาจะหอมรันจวนปั่นป่วนท้อง และต่อมน้ำลายเลยล่ะ

ปลากุเลาทำอะไรก็อร่อยอร่อยทำได้หลายรูปแบบก็ได้ทั้งนั้นล่ะครับ
ปลากุเลาที่บอกว่าคนกินไม่ได้ซื้อ คนซื้อไม่ได้กิน เพราะว่าบางคนซื้อแต่ให้นาย ตัวเองไม่ยอมกิน อะไรอะไรก็นายต้องเอาใหญ่ไว้ก่อน
บอกว่าไม่เป็นไรบ้านเราตัวหนึ่งเราก็ขายตัวเล็กเราก็ขายกินได้ทั้งระดับล่างระดับ
กลางระดับบนกินได้ทั้งนั้นของที่นี่บอกไม่ต้องห่วงชิ้นจะซื้อปลาชิ้นเราก็ขายคืออยากจะให้ทานแบบเหมือนเหมือนกัน ระดับไหนๆก็ให้ทานได้เหมือนกัน
ได้ยินแบบนี้ใครอยากลิ้มรสชิมเนื้อปลากุเลาที่คนซื้อก็สามารถกินได้แล้ว ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสได้ชิม รู้แล้วบอกต่อกันด้วยนะครับ

รู้แล้วบอกต่อปลากุเลาตากใบ
รู้แล้วบอกต่อปลากุเลาตากใบค่ะ
ปลากุเลาตากใบรู้แล้วบอกต่อ
รู้แล้วบอกต่อปลากุเลาตากใบตากปลากุเลาที่ตากใบ

ตากใบตากปลาด้วย
เอาเป็นว่าเห็นแล้วอยากกินข้าวสวยร้อนๆพร้อมกับปลากุเลาตากใบทอดกรอบๆนะ